ไปดูที่วอเล็กบอลกันก่อนนะครับซึ่งวอเล็กบอลครับ
ผลงานของนักกีฬาไทยเมื่อวานเล่นในรอบชิงชนะเลิศครับ
เจอกับญี่ปุ่นครับ ก็ชิงกันเมื่อครั้งที่แล้วด้วยนะครับ
คู่นี้ครับเรานำก่อนสองเซตแล้วก็แพ้ไป สองต่อสามเซตนะครับ
แต่ว่าครั้งนี้ครับญี่ปุ่นเหนียวแน่นครับ
ชนะไทยไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับคว้าแชมป์สองสมัยติด
และเป็นแชมป์สมัยที่ห้าส่วนทีมไทยก็อกหักครับ
รองแชมป์สองครั้งติดต่อกันหลังเกมทางโค้ชด่วน
ก็บอกนะครับว่าการเล่นของญี่ปุ่นมาดีมาก
รวมถึงมาตรฐานในการเล่นของไทยถือว่าต่ำกว่ารอบรองชนะเลิศที่เอาชนะจีน
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าการฟื้นฟูร่างกายไม่ทัน
หลังจากนี้จะกลับไปพัฒนาความแข็งแกร่งของร่างกาย
โซนทวิปเอเชียเดือนมกราคมปีหน้าครับ
ก็จริงเราก็ต้องค่อยพัฒนานะครับ
เราไม่ค่อยมีเวลานะครับเวลาเราน้อยมากประมาณไม่ถึงเดือนในเรื่องของการเตรียมร่างกายนะ
เราคงต้องกลับไปพัฒนาเรื่องของความแข็งแรงของร่างกายก่อน
อันดับแรกเลยนะครับในเรื่องของความแข็งแรงและค่อยต่อไปเรื่องของทักษะต่อไป
นะครับในบางจุดเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลพอสมควรในเรื่องของการที่จะต้องเจอคู่แข่งในเอเชีย
ทีมอย่างนุสราต้อมคำนะครับมือเซตทีมชาติไทยก็บอกว่าเสียดายนะครับเล่นผิดพลาดกันเองซึ่งการเล่นก็ยังขาดความละเอียดแล้วความแน่นอนก็ต้องไปปรับกันนะครับและยอมรับด้วยว่าความเหนียวแน่นของญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องสู้ฮกครับ ต้องยอมรับว่าวันนี้เขาเขาเหนียวมากแล้วเขา เขาเขาสู้ทุกลูกเราก็พยายามสู้กับเขานะ

เขาได้ค่ะวันนี้ก็อยากขอบคุณนะคะที่เชียร์พวกเราในวันนี้พวกเราก็ สู้เต็มที่แล้วเต็มที่แล้วแต่ว่ามันมันมันไม่ชนะวันนี้เราคิดว่าทุกคนก็เสียใจ
เหมือนกันในกับผลการแข่งขันในวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่เชียร์พวกเรา ส่วนรางวัลยอดเยี่ยมประจำการแข่งขันนะครับ
นอกเหนือจากอันดับต่างๆที่แข่งขันกันแล้วก็ยังมีสองรางวัลนะครับที่ทีมไทยคว้ามาได้ก็คือ
นุสราต้อมคำตัวเซตยอดเยี่ยมแล้วก็เปียนุชแป้นน้อยครับตัวรับอิสระยอดเยี่ยมริเบโร่นะครับ
ส่วนผู้เล่นทรงคุณค่าประจำการแข่งขันเป็นของมายุ อิชิคาวะของญี่ปุ่นครับ